เกือบลงจากเครื่องไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ยอมมาเก็บจานให้เรา
ตอนนั้นเนี่ยบินกลับจาก สิงคโปร์มามาไทยเนาะ
ในระหว่างนั้นนะคะก็พนักงานก็มีการเสิร์ฟอาหารปกตินั่นแหละ
แล้วทีนี้ในระหว่างที่พนักงานเสิร์ฟอาหารให้เราเสร็จแล้ว
เรากับเพื่อนอีกสองคนที่นั่งมาด้วยกันก็คือมีการกินกันไปคุยกันไป
ก็คือแบบปกติก็คือแบบเออโอเคคุยกันเฮฮาเฮฮา
แต่ว่าไม่ได้มีการลุกออกจากที่นั่งหรือว่าลุกไปไหนกันเลยนะ
ก็คือนั่งทานข้าวปกตินั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยระหว่างที่เรากำลังอะคุยเล่นกัน
เราได้ยินเสียงประกาศว่าเตรียมตัวเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อะทีนี้เราก็อ้าวแล้วจานที่มันอยู่ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ แพรวานะคะที่ลงคลิปไปนะคะ
ก็จะมาขออธิบายนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
จะได้เข้าใจในแบบเดียวกันเนาะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าแพรวาเป็นคนที่ไม่ได้บินบ่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบเอ่อขึ้นเครื่องบ่อย
ฉะนั้นแบบคำพูดบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดที่เป็นทางการเนาะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะคะ ก็คือ อ่า ตอนนั้นเนี่ยบินกลับจาก เอ่
สิงคโปร์มามาไทยเนาะในระหว่างนั้นนะคะ
ก็พนักงานก็มีการเสิร์ฟอาหารปกตินั่นแหละ
แล้วทีนี้ในระหว่างที่พนักงานเสิร์ฟอาหารให้เราเสร็จแล้ว
เรากับเพื่อนอีกสองคนที่นั่งมาด้วยกันก็คือมีการกินกันไปคุยกันไป
ก็คือแบบปกติก็คือแบบเออโอเคคุยกันเฮฮาเฮฮา
แต่ว่าไม่ได้มีการลุกออกจากที่นั่งหรือว่าลุกไปไหนกันเลยนะ
ก็คือนั่งทานข้าวปกตินั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยระหว่างที่เรากำลังอะคุยเล่นกัน
เราได้ยินเสียงประกาศว่าเตรียมตัวเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อะทีนี้เราก็อ้าวแล้วจานที่มันอยู่ข้างหน้า
ของของแพรเองกับเพื่อนอีกสองคนอะต้องทำยังไง
ทีนี้เพื่อนอะที่นั่งอยู่ด้านในอะ
เขาก็บอกว่าถ้าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเราอะจะลุกออกไม่ได้
เพราะมันติด อะเราก็พยายามกดเรียกพนักงาน
ก็คือกด ก็พยายามกดกันหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่มีพนักงานมาจนกระทั่งแบบเตรียมให้รัดเข็มขัด
แล้วด้วยความที่ว่าถาดมันก็ยังอยู่ข้างหน้า
แล้วตอนนั้นนะแพรก็พกหมอนอะไรไปด้วย
คือมันก็รัดเข็มขัดไม่ได้แล้ว
ภาพมันก็จะเป็นอย่างคลิปที่เห็นก็คือจะมี
ขวดน้ำหรือว่าวัตถุแบบชิ้นเล็กๆอะ
ที่มันอยู่ตรงตรงที่จานข้าวมันก็จะมีหล่น
ระหว่างนั้นเราก็ต้องนั่งประคองถาดกันไป
แล้วพอเครื่องลงแบบอาจจอดสนิทแล้ว
ก็จะมีผู้โดยสารคนอื่นเขาก็จะเตรียมตัวลง
ทีนี้เราก็ต้องวิ่งไปบอกแอร์ที่อยู่แบบด้านหลังอะ
ให้เขามาเก็บจานให้เรา
ภาพมันก็จะกลายตัดมาเป็นภาพตอนสุดท้ายที่มันค่อนข้างที่จะดูวุ่นวายนิดนึง
อ่าเหตุการณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเกิดสมมุติแบบคำพูดอะไรบางอย่างแบบ
มันมันไม่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบมาขออธิบายคลิปนี้ค่ะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป